โมโดน่าเป็นยังไงมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
จำนวนเท่าไหร่ ห้าแสนหกหมื่น กับอีกสองร้อยโดสค่ะ
คุณผู้ชมก็มีการมาถึงแล้ว
มาถึงเมื่อวานหนึ่งพฤศจิกาใช่ไหมคะ
กว่าจะได้ปักแขนคนไทยเก้าพฤศจิกาใช้เวลาอีกแปดวัน
ใช้เวลาอีกแปดวันค่ะนะคะอุณหภูมิเท่าไหร่ที่ต้องใช้เก็บรักษาโมเดอร์นา

องศาเซลเซียส ลบยี่สิบอะค่ะนะคะ ไว้เลยแหละ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณภาพที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ

ตรงนี้กระบวนการนี้ใช้เวลา สามถึงห้า วันค่ะ
จากนั้นก็จะมีการจัดส่งให้ผู้จองซื้อ
ซึ่งก็จะเป็นของในส่วนของสภากาชาติไทยเนี่ย ยี่สิบ
หรือคิดเป็นโดสเนี่ยก็สักประมาณหนึ่งแสนโดสนะคะ
ที่เหลือกว่า สี่แสนโดสก็จะกระจายไปยังโรงพยาบาลเอกชน
ที่มีการสั่งจองซื้อก่อนหน้านี้
ประมาณโรงพยาบาลละ สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดสั่งจอง

คนที่จองปักเข็มแรกที่แขนท่านคือ เก้า พฤศจิกายนนะคะ
อ่าเรื่องประกันภัยผลข้างเคียงของวัคซีน

ถูกเปิดเผยมาจากเพศรัชกรหญิงสิริกุลเมธีวีรังสรรค
เป็นรองผู้อำนวยการองค์การเพศสัตว์นะคะ
บอกว่าทางองค์การเพศสัตว์มีการทำประกันไว้
ถ้าเกิดว่าท่านมีผลข้างเคียง
ถึงขั้นว่ามีอาการต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
ส่วนนี้จะชดเชยให้ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
แต่อีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านทุพลภาพหรือพิการถาวร
ชดเชยให้ห้าแสนบาท
กรณีโคม่าหรือเสียชีวิตชดเชยให้ หนึ่ง ล้านบาท
ซึ่ง กรรมสิทธิ์คุ้มครองเนี่ยจะคุ้มครองภายใน เก้าสิบ วัน
หลังจากที่ ฉีดแล้วเข็มแรกนะคะ ฉีดแล้ว
ส่วนยอดยอดการฉีดวัคซีน
วันแรกของเดือนเมื่อวานเป็นไงหนึ่งพฤศจิกายน
เยอะอยู่ หกแสนหนึ่งพันเก้าร้อยห้า โดส

เข็มที่สองเยอะหน่อยสามแสนกว่านะคะลดหลั่นกันไป
ค่ะภาพรวมไปถึงไหนแล้วสำหรับยอดรวมประเทศไทยวันนี้
นะคะเขาดาวน์เหลือเวลาอีกห้าสิบเก้าวัน
เป้าหมายร้อยล้านโดสของลุงตู่นะคะ
เข็มที่สองท่านโฟกัสเข็มที่สอง
ประมาณสามสิบเอ็ดล้านโดสเหลืออีกเท่าไหร่คะ
ให้ครบห้าสิบล้านโดสสิบเก้าล้าน
ถึงจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะคะ